โหข่าวนี้แบบหนักต่อเนื่องเลย
เมื่อวานนี้เรื่องใหญ่จริงคุณผู้ชม
เน็ตไอดอลที่หลายคนติดตามเธออย่าง
คุณจีจี้ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับแฟนของเขาด้วยและเป็นระดับลูกในพลด้วยนะ

เรื่องนี้มาเป็นข่าวเอาช่วงบ่ายแก่ของเมื่อวาน
เพราะว่ามีคนตามหาทั้ง คู่แล้วก็ไปเจอศพของทั้งคู่ ค่ะ
ในคอนโดมิเนียมหรูนะครับย่านอโศกครับคุณผู้ชม
เป็นคอนโดมิเนียมหรูสูง สี่สิบเอ็ด ชั้น
เมื่อวานนี้ตำรวจสอนอมักกษันต้องไปครับ
เข้าไปตรวจสอบที่ห้องพักชั้นสิบสี่ นะครับ ค่ะ
หลังได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในห้องพัก
เป็นผู้ชายและผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตครับ
ศพแรกเป็นผู้ชายอายุสิบเก้าปีชื่อนายภูมิพัฒน์
ชัยวนิชยาหรืออิ๊กคิว เขาเป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สองนะครับ
แล้วก็เป็นลูกชายของอดีตนายทหารยศใหญ่
แล้วอีกศพคือจีจี้ จีจี้สุพิชชาปรีดาเจริญอายุสิบเก้าปีเท่ากัน
เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังคุณผู้ชมครับ
จีจี้เนี่ยเธอนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ส่วนผู้ชายนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ข้างกัน
ทั้งสองศพนะครับทั้งสองศพถูกยิงด้วยปืนที่หัวศพละหนึ่งนัดคุณผู้ชมครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว แปดถึงเก้า ชั่วโมง นะครับจนมีคนนี่แหละมาพบศพ
ใกล้กันพบปืนสั้นและปลอกกระสุนตกอยู่สองปลอก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังระบุไม่ได้ ว่าใคร ยิงใคร
หรือว่าเป็นฝีมือของบุคคลที่สามหรือเปล่า
ต้องเก็บหลักฐานเขม่าวดินปืนไปตรวจสอบก่อนครับ
ทั้งนี้นะครับขณะเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเพราะอะไร
คอนโดผมไม่แน่ใจว่าเฉพาะห้องนี้หรือว่าทุกห้อง
คอนโดหรูนี้ห้องพักลักษณะการบุผนังเขาเป็นแบบเก็บเสียงครับคุณผู้ชม ครับ
เป็นแบบเก็บเสียงฮะ แต่จากการสอบถามเพื่อนของจีจี้เล่าบอกว่า ค่ะ
ก่อนจะมาเจอศพเนี่ยนะเพื่อนติดต่อจีจี้ไม่ได้ก็เลยมาหาที่คอนโด
แล้วเพื่อนเนี่ยกลุ่มนี้สนิทไงสนิทมากจีจี้เคยบอกรหัสเปิดห้องไว้
ให้คีย์การ์ดไว้ ก็ เลยเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปคุณผู้ชมครับ แอร์เปิด ไฟเปิด แล้วไปเจอศพครับ ค่ะ
ไปเจอศพของจีจี้กับฝ่ายชาย ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครูฝึกของโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยครับซึ่งเป็นโรงเรียนของฝ่ายชายเนี่ยนะ
โทรศัพท์หาพ่อของผู้ตายที่ผมบอกว่าเป็นทหารยศใหญ่ระดับสูงเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
แจ้งบอกว่าคือครูฝึกโทรไปแจ้งบอกลูกของท่านเนี่ยไม่ได้กลับเข้าโรงเรียนนะ
ตั้งแต่หยุดกลับบ้านไปช่วงสงกราน พ่อของฝ่ายชายก็ออกตามหา
จนมาพบศพอยู่ที่คอนโดมิเนียมนี้เช่นกันครับคุณผู้ชมครับ
อุ้ยทีนี้แต่เรื่องของความสัมพันธ์นะ ระหว่างจีจี้กับแฟนหนุ่มคนนี้ก็ไปถามจากคนใกล้ชิดของจีจี้นะ อืม
เขาบอกว่าจริงนะสองคนนี้เขาคบกันมาพักนึงแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลิกกัน
เพราะว่าอะไรอะทำไมถึงเลิกก็ฝ่ายชายชอบทำร้ายร่างกายฝ่ายจีจี้เป็นประจำเลย อืม
นี่เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูนะคุณผู้ชมมันมีภาพหนึ่งที่คุณจีจี้อะ
โพสต์เอาไว้หน้าแบบช้ำเพราะอะไร นี่ดูสิ โอ้โหนี่ ไงทางขวาเนี่ย
โดนอิ๊กคิวทุบตีแล้วก่อนหน้านั้นนะเคยโดนใช้ปืนจ่อหัวข่มขู่อะ
แล้วเพื่อนของจีจี้บอกว่าถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนกลับมาคบกันอีกเพราะอะไรรู้ไหมฝ่ายชายบอก
บอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วจีจี้ก็เชื่อไง ก็กลับมาคบกันอีกอ๋อครับ
ครับ แล้วดูตอนสงกรานหน่อยภาพล่าสุดตอนที่ไปเที่ยวสงกรานด้วยกันนะคะ
นี่ถ้าเกิดสังเกตที่หน้านะดูที่หน้านะ อันนี้คือถ่ายคู่กันนะ
ใช่คือที่หน้าของจีจี้มันเหมือนกับมีรอยช้ำถูกป่ะนั่นน่ะ
เห็นไหมมือถือบังอยู่ก็จริงแต่ว่ามันก็จะเห็นรอยตรงมุมปากตรงแก้มเนี่ยค่ะ
ครับ แล้วที่โพสต์เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าอะไรขอดูข้อความในโพสต์
บอกว่ากูโดนขนาดนั้นยังบังคับให้กูไปเที่ยวต่อด้วย
โอ้โห เนี่ยไม่ใช่แค่โพสต์อย่างเดียวคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นการท้าทายด้วยนี่นี่ข้อความเนี่ยเอาประมาณแล้วกันนะคะ
คือเหมือนกับบอกว่าฝ่ายชายไม่กลัวกฎหมาย แล้วมีการบอกบอกว่านี่ไงกูใคร อืม
ถ้ากูทำให้มึงตายมึงตายไปแล้ว ขึ้นศาลยังไงก็ฟังไม่ขึ้น ครับ
แล้วก็เป็นคำด่าที่แบบเราเซ็นเซอร์ไว้นะ มีการแช่งให้ตายด้วย ครับ
แล้วบอกว่าเลิกกันแล้วเนี่ยมึงจะไปกระโดดน้ำตายหรือจะแบบ
อาจจะกินยาตายก็เรื่องของมึงนะอย่างนี้ แล้วขู่ให้รับโทรศัพท์ อืม
ถ้าเกิดไม่งั้นถ้าไม่รับนะกูยิงมึงทิ้งแน่ แบบ เนี้ย อืม สุด
พวกนี้มันเป็นหลักฐานหมดเลยนะพี่เบิร์ตแล้วนอกจากนี้ค่ะใน Facebook ครับ
เฟซบุ๊คของใครล่ะฝั่งผู้ชายดูหน่อยค่ะโอ้โหเห็นตั้งแต่รูปโปรไฟล์เลยใช่ไหมดอม
ใช่ก็เป็นรูปถือปืนส่วนนี้เป็นคลิปตอนซ้อมยิงปืน ใช่ เนี่ยคือชอบอาวุธปืน
ศึกษาอาวุธปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวซ้อมยิงปืนประจำ ใช่ โอ้ยิงเก่ง โอ้ คล่องมาก
เขาเชี่ยวชาญเขาแม่นยำในการยิงปืนแล้วก็ลงคลิปพวกนี้เยอะหลายคลิปเลยนะคุณผู้ชม
ทีเนี้ยค่ะอย่างที่ดอมบอกว่าขณะภาพโปรไฟล์นะอุ้มหมาอยู่ก็ยังถือปืน อืม
พอเห็นคลิปเห็นโพสต์ต่างๆ มัน ก็ทำให้ในโซเชียลเองเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่า เอ้า
อ๊ะบาดแผลที่โดนยิงที่หัวของจีจี้เนี่ยเกิดจากฝีมือของฝั่งฝ่ายชายหรือเปล่า
มันจะมีปมหึงหวงไหมปมทะเลาะวิวาสไหมจนอีคิวแบบเหมือนกับอารมณ์ชั่ววูบแล้วก่อเหตุขึ้น
แต่ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าทั้งสองศพอะ
จะมีแผลจากการถูกยิงเหมือนกันอย่างที่พี่เบิร์ตบอกต้องรอนะ
ม่าวดินปืนอันนี้จะพิสูจน์ได้ว่าใครกันแน่คือคนยิง
คือรอทางตำรวจสรุปสำนวนคดี มาฟังความจากฝั่งคุณพ่อของจีจี้หน่อย ใช่ค่ะ
คุณพ่อท่านไปให้ปากคำกับตำรวจที่สนมักกษันครับ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกพ่อไม่เคยเล่าให้ฟังเลยว่ามีปัญหาอะไรกับ
กับอีคิวกับชายคนนี้เพราะส่วนใหญ่ลูกพ่อจะคุยกับแม่ซะมากกว่า
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็แยกทางกันนานแล้วแต่ล่าสุดคือวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
คุณพ่อท่านเพิ่งจะโทรคุยกับจีจี้ ทีแรกตั้งใจจะมานอนค้างกับจีจี้ด้วยนะ
จะได้มาจ่ายค่าเช่าคอนโดให้กับลูกสาวเป็นเงิน สองหมื่นหกพัน บาท
แต่ปรากฏว่าคุณพ่อตอนนั้นติดต่อลูกสาวไม่ได้
โอ้โหแล้วมารู้อีกทีคือเป็นข่าวเศร้าแล้วว่าลูกสาวของคุณพ่อโดนยิงเสียชีวิตครับ
และเหตุที่ลูกสาวย้ายมาอยู่คอนโดเพราะว่า ตั้งใจจะหนีผู้ชายคนนี้แหละ
อันนี้คุณพ่อบอกนะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ ลูกสาวพ่อก็โดนทำร้ายร่างกาย ครับ
จนตัวบอบช้ำไปก็เลยต้องย้ายคอนโดหนี
แต่คุณพ่อเองก็สงสัยว่าผู้ชายคนนี้ขึ้นไปห้องลูกสาวได้ยังไง
ทั้งทั้งที่ขนาดย้ายหนีมาแล้วนะ
และการขึ้นห้องพักมันต้องมีมีพาสเวิร์ดไงต้องมีรหัสผ่าน
อีกอย่าง ไอ้หนุ่มคนนี้หมายถึงอีคิวนะอันนี้คุณพ่อบอก
อายุก็ยังไม่ถึงยี่สิบปีทำไมพกปืนที่มีความรุนแรงขนาดนี้ติดตัวได้ล่ะ
และเท่าที่ทราบข้อมูลกระสุนที่ใช้เป็นกระสุนเจาะเกราะด้วย
อืมนี่คือข้อสงสัยจากทางคุณพ่อของน้องจีจี้ครับ
เอาล่ะวันนี้เราต้องดูความคืบหน้าเพราะอยู่ในความสนใจของประชาชน ใช่ครับ
หัวอกคนเป็นพ่อพูดไม่ออกเลย
ก็ต้องย้ำเตือนคุณผู้ชมว่าในฐานะสื่อมวลชนบางข้อมูลเราต้องผ่านการกรองมาก่อน

โอ้โหแล้วเพิ่งฟังจากช่างแต่งหน้าช่างทำผมบอกว่าเธอกำลังขาขึ้นเลยนะ
มีอะไรสินค้าเข้ามาให้เธอรีวิวเพียบเลยใช่ไหม
ในโทรศัพท์ที่เป็นหลักฐานข้อความเมื่อกี้จริงบล็อกไปแล้วด้วยนะ

ใช่ต้องปลดบล็อกก่อนนะจะคุยกันอีก